ผูกเชือกรองเท้าแน่นๆแล้วก็สวมวิญญาณนักกรีฑาวิ่งค่ะที่บอกว่าวิ่งเนี่ย
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนต้องวิ่งตามจับบรรดานักพนันกันอีกแล้วจับได้อีกวงนึงแล้วค่ะ
วิ่งหน้าตั้งกันอีกแล้วแบบนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองอุดรธานีและสมาชิกอสเนี่ยนะคะ
ต้องพากันวิ่งลงไปบุกจับเซียนพนัน
แล้วเป็นพนันอะไรคุณชนะคุณเห็นวงเมื่อกี้ไหม
ผมพอจะเดาออกแล้วมันมีเวทีแบบนี้โอ้ไก่ชนแน่นอน นี่คือ
ถูกต้องค่ะบุกจับเซียนพนันไก่ชนที่บ้านหนองแคนหมู่สิบสามตำบลโนนสูงจ้ะ
มาถึงก็อย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะวิ่งกันป่าราบเลยนักพนันกว่ายี่สิบคน
วิ่งหนีกันหน้าตั้งทิ้งเหล้าทิ้งไก่ทิ้งรองเท้าทิ้งรถ
คนละทิศคนละทางกระจัดกระจายและสุดท้าย
หลังจากวิ่งไล่ล่ากันอยู่สักพักเป็นยังไงรู้ไหมคุณ

โอ้ย นี่คือ

เป็น เป็นลม
เป็นลมล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะคะ
ที่เห็นเป็นลมแบบนี้ไม่ได้แกล้งนะคะ

ก็เล่นวิ่งหนีพี่เจ้าหน้าที่กันหน้าตั้งไม่คิดชีวิตนะคะคุณ
เป็นลมค่ะอากาศก็ร้อนนะคะ
ต้องหามกันกลับมาอีกนี่เป็นภาระเจ้าหน้าที่เขาอีกนะเนี่ย
หลังจากหามคุณพี่เสื้อน้ำเงินกลับมา
เท่ากับว่าเป็นอันจบงานวิ่งมาราทอนในครั้งนี้
รวบตัวสมาชิกได้ทั้งหมดแปดคนเซียนพนันไก่ชน
พร้อมกับของกลางครบของกลางครบไม่ขาดไม่หายไปเลยนะจ๊ะ
วิ่งกันจนจุกวิ่งกันจนลมจับกันไปแล้ว
ก็โดนกันต่อแบบจุกเลยจ้ะ
ดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไป

เขาไม่ได้ตั้งใจจะเล่นการพนันกันหรอก

แล้วทีนี้เขาจะมาลองชนซ้อมกันดู

แต่ซ้อมไปซ้อมมาแล้วมันคันมือมันสนุก

สุดท้ายเข้าข่ายการพนันอยู่ดีนะฮะ

ที่เจ้าหน้าที่บุกไปยังคอกหมาแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในตำบล

มาชนไก่ตรงคอกม้า
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตามจับกันได้ประมาณสัก
ยี่สิบสี่คน โอ้วงใหญ่
ใช่ครับถือว่าเป็นวงใหญ่เลยนะครับ
ของกลางมีอะไรแน่นอนไก่ชนสองตัว
สุ่มไก่หนึ่งอันนาฬิกาจับเวลาอีกหนึ่งเรือน
แล้วก็มีเงินสดจำนวนหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเห็นไก่เยอะแยะหลายตัว

ไอ้ที่เห็นเยอะมันไม่ได้จน
มันเป็นตัวชนมันมีแค่สองตัว
ส่วนส่วนที่เหลือเป็นไก่ที่เลี้ยงไว้

ตัวที่เลี้ยงไว้มันไม่ได้ชน

งานนี้ก็ถูกแจ้งข้อหากันไปนะครับ
ก็คือร่วมกันให้ที่พักแล้วก็หลบหนีลักลอบ

แล้วก็เป็นการชุมนุมกันฝ่าฝืน

ทำกิจกรรมหรือว่ามั่วสุมกันในลักษณะแบบนี้มันเสี่ยงไง
เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคโรคโควิดสิบเก้า
อันตรายนะเขาก็ห้ามก็เตือนกันอยู่นะคุณผู้ชม